อยู่ข้างทางเด้อ บอกแค่นี้เองกับเป็นเสียง เสียงเสียงลูก
มาเบิ้งมาเบิ้งนี่ละ
การเงินมันก็ร่อยหรอลงแม่นบ่ล่ะก็มาตามหาลูกแหน่
ตามหาจนกว่าจะเจอเจอบ่เจอก็ต้องนำนำอยู่จั่งซี้ล่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ละ
มาดูโชคดี
บ้านบ้านเรียนแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนแลงก่อนนอนนะยายก็อธิษฐาน
ศาลว่าให้ไปนำเอาลูกเอาหลานลงมาบ้าน

แล้ว นอน ค่ะแล้วพอกลางคืนเราก็เลย คือจั่ง

ทันได้หลับนี่ล่ะเสือกเสือก
คือจั่งว่าอยู่ข้างทางเด้อ

มันก็แบบว่าก็หลายๆคนนำ

แตกกันไป
ว่าผู้นั้นไปสองคนผู้นี้มาสามคน

วิทยาศาสตร์ที่สถาบันนิติเวชนะครับซึ่งผลการตรวจก็ออกมาว่า
ไม่ปฏิเสธนะครับความสัมพันธ์บิดา มารดา และก็โครงกระดูกดังกล่าว
ก็คือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันครับ